ปกติคุณผู้ชมซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคุณผู้ชมซื้อใบเท่าไหร่

ถ้าซื้อ แปดสิบ ผมกั้นลมหายใจตายเลยนะหา ได้เหรอ
พี่เบิร์ตงั้นดูข่าวนี้พี่เบิร์ตต้องตายแน่เลย
นี่ให้ถูกกว่าแปดสิบให้เจ็ดสิบเก้าจ้ะ

จริงแต่ค่าตัวไปเนี่ยไปซื้อเนี่ย

นี่เขาขายกันที่เชียงใหม่อยู่ตรงริมถนนโชตนานะคะ
ซึ่งป้ายบอกราคาแบบชัดเจนเลย
เราก็เลยไปคุยกับเจ๊แนนเจ้าของแผงหน่อย
เจ๊แนนเนี่ยบอกนะว่าเริ่มขายใบละ
เก้า บาทมาตั้งแต่งวด หนึ่ง เมษาก็คือที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
อยากเรียกลูกค้าช่วงนี้โควิดด้วยไงเศรษฐกิจไม่ดี
ลอตเตอรี่มันก็ขายได้น้อยลงคนก็ประหยัดขึ้น
ไม่ค่อยอยากจะให้เงินมันกระเด็นออกจากกระเป๋า
ทีนี้เจ๊แนนเลยคิดเฮ้ยทำไงดีอะ
ถ้าเกิดว่าลดราคาลงหน่อยเนี่ยกำไรมันอาจจะไม่เยอะหรอก
ละสองบาทสามบาทมันก็ดีกว่าให้เหลือติดแผงไหมล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันขาดทุนเอาเลยตัดใจขายใบละเจ็ดสิบเก้า
ลูกค้าก็มาอุดหนุนเยอะนะ ต้องบอกก่อนนะว่า อืม
เลขที่ขายเจ็ดสิบเก้ามันไม่ใช่ว่าทุกเลขทั้งแผงนะ
เลขมันอาจจะไม่ค่อยสวยมากนักกับพี่เบิร์ต
อาจจะแบบศูนย์ศูนย์อะไรอย่างนี้ เออแต่ก็ไม่แน่นะ
คือถ้าเกิดว่าคนดวงดีนะซื้อเท่าไหร่ก็ถูกอะค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งลูกค้าเขาบอกว่าแผงอื่นบางทีขายใบละร้อยไง
เลขไม่สวยเนี่ยขายเก้าสิบนะแต่แผงนี้เจ็ดสิบเก้าอย่างน้อยเนี่ย
มันก็เป็นทางเลือกประหยัดกว่าเผื่อจะมีโชคกับเขาบ้าง
อีกสามวันนะเนาะ อืม ค่ะ เออ โอ้ขายถูกจังเลย ฮะ